ส่วนเรื่องของโควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
คนในวงการกีฬาก็ติดเหมือนกันครับก็คือเจ้าอาร์ตบดินอิสระคนนี้ครับ
หลังจากไปเที่ยวที่ร้านคัสเซ็ตทองหล่อนี่แหละครับ
ก็ไปเที่ยววันพุธที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ก่อนที่จะทราบว่าคนที่ไปร้านเนี่ยติดเชื้อ
ก็เริ่มกักตัวแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล

แล้วก็กราบขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนครับ
อีกหนึ่งคนก็คือเจ้าดักทรงพลอนุกริตยาวัน
อดีตนักแบตมินตันที่เคยจับคู่กับกุญชลาวรวิจิตชัยกุล
ในประเภทคู่ผสมเคยขึ้นไปถึงมืออันดับหกของโลก
ดักก็มีการโพสต์เฟสขอโทษทุกคนพร้อมกับบอกนะครับว่า
ไปสถานบันเทิงทองหล่อถึงสามวันนะครับ
แล้วก็ยี่สิบแปดมีนาคมแล้วก็สามสิบมีนาคมด้วยนะครับ
ก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการเจ็บคอนะครับนึกว่าเป็นโรคประจำตัว
แล้ววันที่สี่เมษายนก็เห็นว่าโอ้โหคนที่ทองหล่อที่มีข่าวติดโควิด
ก็เลยไปตรวจก็พบว่ามีเชื้อเหมือนกันครับ
ส่วนเรื่องของสมาคมกีฬายกน้ำหนักนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็ทำงานเต็มที่แล้วก็มีเรื่องของการประชุม

นักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องในการแข่งขันต่างประเทศ
ชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์เยาวชนโลกที่อุสเบกิสถาน
แต่ว่าต้องรอรับวัคซีนจากกกทหากว่าฉีดแล้วนะครับ
จะให้นักกีฬาไปแข่งได้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่ายังฉีดไม่ได้
ตอนนี้ก็ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เหมือนกันครับ
เวลาหนึ่งทุ่มสองคู่ชมบุรีเจอกับบุรีรัมยูไนเต็ด
ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็อีกหนึ่งคู่
แบงคอกยูเนเต็ดจะเจอกับทางเชียงรายยูเนเต็ดที่สนามบุญญจินดาครับ